ถ้าใครได้ยินข่าวว่ามีผู้ชายบุกเข้าไปในบ้าน

เอาไปเฉพาะตัวใหม่

ตัวใหม่อะตัวใหม่คงดูไม่ยาก

ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดกับวันแสก

แล้วปลดเลือกปลดเฉพาะใหม่ๆเลือก
แล้วซุกไว้ในเสื้อแล้วก็เดินจากไป

พยาบาลท่านหนึ่งนะครับท่านตั้งคันอ่อนด้วย

ช่วงบ่ายของหกมิถุนายนที่ผ่านมานี่
นี่บ้านที่เกิดเหตุนะครับพี่
ชายเดินมา ชี้ดู ใหญ่เลย ล่าสุดล่าสุดชุดสืบสวนสภเมืองอุบลราชธานีเก่งจริงๆเสือ ได้นี่ ก็สิตากอยู่นี่ ครับ มันก็สิเก็บเสือ
แกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
จนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสุธิศักดิ์ธานีอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวบ้านตะบนชีทวนอำเภอเคืองใน
โน่นห่างจากตรงจุดเกิดเหตุ
นี่เคืองในนะเนี่ยมาสี่สิบกิโลเมตรอะ
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังนะครับไปที่บ้านพัก
ที่เจ้าตัวนั่งถอดเสื้อสบายใจอยู่หน้าบ้าน

พบว่าในร่างกายปัสสาวะสี

ส่วนเรื่องขโมยชุดชั้นในนะครับ

แล้วก็เสพยาเสพติดคอตกแล้วตอนนี้
เมื่อกี้คอตั้งเลยตอนไปปลดเสื้อเขา

เธอดีใจดิดีใจดิ
ตำรวจจับคนร้ายได้เร็วเพราะว่าเธอกังวลใจ
ก็ขนาดกลางวันมันยังกล้ามานะ

อันนี้นะฮะก็จะได้ไม่ไปทำกับใครอีกครับ